ต่อกันที่เรื่องของสุนัขกันบ้าง

เห่าหมาหอนแบบนี้ในตอนกลางคืน

มันจะเห่าคนหรือผี เอองั้นคุณช่วยดูหน่อยว่าที่มันเห่าเนี่ยเห่าอะไร ผีแน่นอน
โอ๊ยผีแล้วฟันทงเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
ทำไมคุณรีบฟันทงขนาดนั้นคุณดูดีก่อน เห็นไหมที่เราวงกลมแดงให้ดู
เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมช่วยกันโฟกัสเพ่งพินิษไปว่าไอ้ที่วงไว้นั่นมันคือเงาหรือมันคืออะไรทำไมหมาถึงเห่าจังเลย
ซึ่งคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปของกล้องวงจรปิดบนถนนแห่งหนึ่งเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าหมาเนี่ยกำลังเห่า
เหมือนมันเจออะไรแปลกอะซึ่งเราดูจากภาพเนี่ยเราก็ไม่เห็นว่าเป็นคนไม่เห็นว่าเป็นรถไม่เห็นว่าเป็นอะไร
แต่ลักษณะเหมือนเป็นเงาอะค่ะเป็นเงาเท้าเดินนำหน้าหมาไป แล้วที่หลอนไปกว่านั้นพอไปถึงเสาไฟ
ไฟติดเฉย คุณสังเกตนะค่อยดูไป คือเสาไฟเดี๋ยวนี้มันเป็นระบบอัตโนมัติเวลาใครเดินผ่านปุ๊บมันจะติดปั๊บใช่ไหม ไหนไหนไหนไหน
จริง แล้วเนี่ยพอเงาผ่านปุ๊บไฟติดเฉยเลยค่ะ ก็เลยงงสิทางเจ้าของคลิปยังบอกอีกว่าก่อนหน้านั้นนะสามคืนสามคืนก่อนมีคนเสียชีวิตมาแล้ว
แอบคิดเลยประติดประต่อเรื่องเลยว่า หรืออาจจะเป็นวิญญาณของคนที่เสียชีวิตหรือเปล่าที่แล้วยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด
บางบางทีเขาบอกว่าสามวันเพิ่งรู้ตัว ใช่ยังไม่รู้ตัวเองตาย
รับวิญญาณใหม่หน้าใหม่ เพิ่งจะตายไงไม่เคยตายมาก่อนนะ น้องใหม่
เห็นนะคะเห็นเป็นเงาเหมือนคนเดินจริงๆนะบางคนก็บอกว่าถ้าวิญญาณที่ยังสิงสถิตอยู่ตรงนั้นเขามาตามเก็บรอยเท้าตัวเองไหมอะ ตามเก็บรอยเท้าเออเคยได้ยินเหมือนกันนะ แต่ถ้าดูดีๆอะคุณผู้ชมสุนัขมันก็วิ่งตามด้วยเห็นไหม แบบนั้นแหละ
ชัดอะแล้วมันก็เหมือนจะเคลื่อนที่ไป

คือตัวเงินตัวทองจริงๆเพราะภาพนี้เราเห็นแค่มุมเดียว เราไม่ได้เห็นอีกมุมแล้วมันระยะไกลอะ ค่ะเออ ค่ะเออเออมันก็มองไม่เห็นไม่ค่อยชัด ใช่แล้วแบบมันอยู่ระยะแบบติดพื้นอย่างเงี้ยก็ลองคิดค่ะ มืดก็มืดด้วยนะ ใช่ไหม เออ ครับ ค่ะ
เป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์ดูว่าเอออาจจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานอะไรก็ได้แต่ใดๆก็ตามถ้าใครอยากไปดูต่อนะคะก็ตามไปได้

คุณซาโมชิกามิยาค่ะ อ่านผิด ขออภัยนะคะ ก็ลองดูถ้าใครชอบเรื่องนี้สิ่งลี้ลับต่างๆแบบนี้ก็ไปลองไขปริศนาดูค่ะ โอ้ ไป ตามไปดูให้ให้ถึงนะ ไปกันให้ถูกแล้ว ครับ อืม ค่ะ